มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเช่นเคยนะคะ
หนึ่งในปัญหาที่คุณผู้ชมส่งไลน์มา
คอมเมนต์มาเยอะก็คือปัญหายางพาราตกต่ำ

โดยคณะรัฐมนตรีก็เตรียมที่จะออกสี่มาตรการ
ในการช่วยเหลือกเกษตรกรชาวสวนยาง
มติของคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ
เพราะว่าประสบกับปัญหายางพาราตกต่ำ
รวมถึงมาตรการในการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ

ไปติดตามกับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
นอกจากมาตรการต่างๆที่จะออกมาจากผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ยังมีประเด็นอื่นๆที่ต้องติดตามค่ะ
โดยเฉพาะผลการตอบรับของประชาชน
ในการเข้าแสดงความคิดเห็นต่อสี่คำถามของนายกรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งเมื่อวานเปิดให้เข้าแสดงความคิดเห็นเป็นวันแรก

ทำให้กระทรวงมหาดไทยค่ะเตรียมที่จะเพิ่มช่องทางในการรับฟังความคิดเห็นนะคะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าไม่ได้คาดหวัง
แค่ต้องการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนค่ะ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ตอบคำถามสื่อมวลชนค่ะ
กรณีที่มีประชาชนเดินทางมาแสดงความคิดเห็น
ในสี่คำถามของนายกรัฐมนตรีวันแรกค่อนข้างบางตานะคะว่า
ไม่ได้คาดหวังให้มาตอบเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
แต่ต้องการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน
ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ระบุนะคะว่า
ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเตรียมพิจารณาเพิ่มช่องทางรับฟังความคิดเห็น
ด้วยการเปิดบูธตามห้างสรรพสินค้า
แต่ต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมเพราะต้องใช้งบประมาณ
แต่หากภาคเอกชนให้การสนับสนุนเรื่องของสถานที่ก็สามารถทำได้เลย
ส่วนการส่งความเห็นผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นั้นก็มีความเป็นไปได้นะคะ
แต่ไม่ใช่การส่งอีเมลเพราะต้องใช้ตัวเลขประจำตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลักในการยืนยันตัวตนค่ะ
ท่านก็ทำช่วยกันทำนี่ครับนะ แล้วผมก็ ใช้ได้แจ้งให้ทางจังหวัดทางส่วนภูมิ
ใครอยากจะเสนอก็เสนอไม่มีการไปเก็บเกณฑ์
ไม่มีการไป เป็นความสมัครใจหรือเป็นความต้องการของส่วนบุคคลที่จะมาแสดงความคิดเห็น
ก็ ยังไม่มีรายงานเรื่องปัญหาข้อขัดข้องเข้ามานะณเวลานี้
ก็โดยภาพรวมก็เรียบร้อยดี
สำหรับวาระการประชุมครม.ที่ต้องจับตาในวันนี้นะคะ
ก็คือมาตรการช่วยเหลือชาวสวนยางค่ะ
ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอสี่มาตรการตามมติของคณะกรรมการนโยบายการยางธรรมชาติหรือ
กนยนะคะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เสนอมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้า
กรณีเงินดำรงชีพรายเดือนและค่าจัดงานศพแก่วีรชนและญาติที่ยังมีชีวิตอยู่
จำนวน ห้าสิบเจ็ด คน คนละ สามพัน บาทนะคะ จนกว่าจะเสียชีวิตวงเงิน สองล้านหกแสนบาท
ส่วนค่าจัดงานศพจะได้รับ สองหมื่น บาทต่อคนค่ะ
พร้อมเสนอปรับปรุงแก้ไขหลักเกณฑ์และวิธีการให้ความช่วยเหลือเยียวยา
ด้วยการเงินแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุความรุนแรงทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพัน
คงต้องติดตามนะคะว่าหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นในวันนี้
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเอง
หรือว่าจะเขียนตอบคำถามสื่อมวลชนเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมา
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ